ช่วงนี้เรามาพูดคุยแล้วก็อัปเดตในเรื่องของการลงทุนกันหน่อยนะคะ
เห็นว่าวันนี้มีประเด็นในเรื่องของการออมเรื่องของการเกษียณมาด้วย
พูดคุยกันกับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน
กับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์ นักวางแผนการลงทุนส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน
จากหลักทรัพย์บัวหลวง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมิ้นและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
เมื่อวานเองเนี่ยก็ถือว่าตลาดมีความผันผวนพอสมควรเลยทีเดียว โอ้โหค่อนข้างผันผวนนะฮะ
ช่วงเช้าเนี่ยยังเปิดมายังลบไม่มากนะครับ ลบไม่มาก

ระหว่างวันเนี่ยลงมาเกือบร้อยจุด เกือบร้อยจุด

มาลบรวมๆอยู่มาสักลบสี่สิบจุด ลบสี่สิบจุด เมื่อวานนี้ต้องถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์นะ
เพราะว่าตัวทั้งในเรื่องของปริมาณการซื้อขายเนี่ยแสนสามหมื่นกว่าล้าน
ใครที่เทรดออนไลน์อยู่อาจจะอืดหน่อยนะ
หลายคนเข้ามาซื้อขายกันในเมื่อวาน
วานนี้ระบบซื้อขายก็มีเหมือนจะมีปัญหานิดหน่อยด้วยนะฮะ ครับผม
แล้วก็ปริมาณการซื้อขายแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดา
แล้วก็ถ้าเราไปดูแยกตามประเภทนักลงทุนเนี่ย
ก็เป็นเจ้าเดิมที่ยังคงซื้อสุทธิอยู่ ในประเทศฮะ ก็คือ
นักลงทุน รายย่อย เราเนี่ยนะฮะก็ถือว่ายังแข็งขันนะรายย่อยในประเทศ
แต่ว่าทุกมุมนะก็ขายหมดไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนสถาบัน

โดยในส่วนของปีนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับตั้งแต่ครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ตัวนักลงทุนสถาบันเองเนี่ย โอ้ขายต่อเนื่อง

ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยขายไปแล้วประมาณสักห้าหมื่นกว่าล้านนะครับ
ในขณะที่ต่างประเทศเองเนี่ย
ถึงแม้ว่าเมื่อวานขายแต่ก็ยังขายไปจำนวนที่ไม่ค่อยมากนะครับ
แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะคุณปริพันธ์นะครับ
ในเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ที่จะมีความผันผวนนะครับ ทั้งอ่าในข่าวภ แน่นอนฮะเรื่องการลงทุนหุ้น
ในประเทศเองหรือว่าปัจจัยนอกประเทศซึ่งก็จะมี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

เงินเฟ้อสามเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ

แล้วคิดว่าจะอยู่ไปถึงสักแปดสิบห้าแล้วกัน อ่าแปดสิบห้า

นี่คือเกินเฉลี่ยของคนไทยแล้วนะ
ตอนนี้เฉลี่ยคนไทยก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบ

เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ แต่ว่าเราคิดเผื่อว่า

เป็นอย่างนั้น การแพทย์เทคโนโลยี ต่างๆก็ดีขึ้น เพราะว่าวิทยาการทางด้าน การแพทย์ดี ขึ้น

สักแปดสิบห้านะ เพราะฉะนั้นถ้าตามเงื่อนไขนี้นะฮะ

ต้องมีประมาณแปดล้านเก้าแสนบาท

ล้านเก้า นี่ยังบวกลบแล้วยังขาดไปอีกเยอะเลย

วางแผนไงว่าเรามีเงินเกษียณออกมาก้อนนึงเนี่ย

จนถึงเกษียณเนี่ยยี่สิบกว่าปีเนี่ย
ท่านต้องมีเงินเก็บถึงแปดล้านเก้าถึงจะเพียงพอ
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีการลงทุนด้วย
คือเริ่มเกษียณปุ๊บเงินที่เก็บเงินก้อนที่เก็บไว้เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้เอาพักไว้เฉย
มีการส่งมันให้ไปทำงานแทนเราบ้าง

ใช้ให้เงินทำงานหนักหรือเบาเนี่ยแล้วแต่เรา

ทีนี้ถ้าเกิดว่าสามารถลงทุนให้มัน

เมื่อกี้เราบอกเงินเฟ้อสามเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เฉลี่ยอยู่ประมาณสามเปอร์เซ็นต์
ก็ให้มันชนะเงินเฟ้อสักสองเปอร์เซ็นต์แล้วกัน

โอเคปีละห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยเงื่อนไขเดิมแต่ว่า

เราไปลงทุนให้ได้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี
จนถึงเราเกษียณเนี่ยจนถึงวันที่เรา

เราจะเหลือจากแปดล้านเก้าต้องใช้เงินเหลือเพียงแค่

ใช่ครับ เพราะงั้นเนี่ยนะครับการที่เราออมเงินนะครับให้เงินทำงานอย่างน้อยเนี่ย
ชนะเงินเฟ้อโดยโทแล้วอยู่ประมาณสักห้า
ก็จะทำให้เรามีเงินเก็บ
เงินที่ต้องใช้เนี่ยหายลงไปเยอะมากเลยนะครับ

แล้วก็จะเห็นว่าเรื่องของการลงทุนเนี่ย
เนี่ยบอกว่าเฮ้ยเงินฝากธนาคารคงไม่ได้เพราะว่าฝากธนาคารตอนนี้
ก็อยู่ประมาณเปอร์เซ็นต์กว่าเต็มที่ อาจจะต้องมีการลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐภาคเอกชนบ้าง
ซึ่งก็อาจจะให้ผลตอบแทนดีกว่าเงินฝาก
ขยับขึ้นมาเป็นตัวอสังหาริมทรัพย์กองทุนอสังหาริมทรัพย์

แต่หุ้นในทีนี้ท่านก็คงจะไปเล่นหุ้นหวือหวาไม่ได้แล้ว
ก็คงจะต้องมาเลือกหุ้นที่มันมีความมั่นคงหน่อย

เราเอาไปใช้วางแผนการลงทุนได้อย่างเหมาะสม
และสำคัญก็คือว่าการจัดสรรเงินในแต่ละส่วน
เราต้องวางให้เหมาะสม

โดยเฉพาะเรื่องของการเกษียณเนี่ยนะครับ
จริงไม่ได้เป็นเรื่องของคนที่ใกล้เกษียณนะฮะ

แล้วก็จริงผมอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ

เราควรจะเริ่มวางตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำงานด้วยซ้ำ
ใช่วางก่อนได้ประโยชน์กว่า

เพราะงั้นเนี่ยถ้าเราวางแผนได้ดี
โอกาสที่เราจะเกษียณก่อนหกสิบก็มี
ถ้าเราถึง จุดที่ สำเร็จเรียบร้อย มี นะฮะ

อาจจะเกษียณตอนห้าสิบก็ได้

สำหรับท่านผู้ชมที่จะเริ่มวางแผนการลงทุน

สิ่งที่เรา ต้องมีการวางแผนแหละ นะครับ นะฮะก็ขอขอบพระคุณนะครับกลับไปที่ห้องส่งขอบคุณครับ แน่นอนฮะ ครับ ค่ะ ขอบคุณคุณเสริมศักดิ์กับคุณปริพันธ์ด้วยนะคะ จริงๆ เกษียณเนี่ยไม่ใช่ว่าอายุใกล้เกษียณแล้วค่อยมาเริ่มคิด การลงทุนคือการวางแผนนะคะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ก็วางแผนล่วงหน้าได้

ใช้ชีวิตสบายตามใจได้เร็วด้วยนะคะ